มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นชีวิตของพนักงานเก็บขยะ
เคราะห์ร้ายนะคะถูกคนหลับในขับรถมาชน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาหักนะคะต้องหยุดงานต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
โดยได้ค่าเสียหายเนี่ยประกันของคู่กรณีจ่ายให้วันละห้าร้อยบาท

เนี่ยค่ะชีวิตคนเก็บขยะที่เจอคนขับรถหลับในพุ่งชน
เรื่องนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวเอามาโพสต์ไว้
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพนักงานเก็บขยะคนนี้ค่ะ
คือทางคู่กรณีเนี่ยประเด็นก็คือ
ทางคู่กรณีเนี่ยชดเชยค่าเสียหายให้วันละห้าร้อยบาท

ส่วนค่าทำขวัญคู่กรณีบอกกับครอบครัวของคนเจ็บ

ดีแค่ไหนแล้วที่ลืมตาตื่นขึ้นมาทัน
เพราะถ้าไม่หักหลบอาจจะมีคนต้องตายในหน้าที่
อันนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณสมศักดิ์มงคลแท้
ผู้เคราะห์ร้ายที่บาดเจ็บนี่แหละค่ะซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตรงปั๊มน้ำมันปตทที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีช่วงตี๕
ครึ่งเขาบอกกำลังเก็บเก็บ
กำลังเทขยะลงในรถเก็บขยะของเทศบาลเลยนะคะ
รถคู่กรณีมาชนท้ายแล้วภาพตัดเขาจำอะไรไม่ได้อีกเลย
แต่ก็ต้องหยุดงานเพื่อรักษาตัวถึงสามเดือน
ตอนนี้ขาก็ต้องใส่เหล็กดามไว้อยู่นะคะ
เรื่องคู่กรณีที่ให้เงินเยียวยาห้าร้อยบาทต่อวันเนี่ย
คุณสมศักดิ์บอกว่าพรุ่งนี้จะนัดเจรจากับคู่กรณีที่โรงพัก
ซึ่งทางประกันบอกว่าจะช่วยได้เต็มที่วันละไม่เกินห้าร้อยบาท
เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
แต่ค่ารักษาพยาบาลจริงคุณสมศักดิ์บอกว่าอยู่ที่สองแสนกว่าบาทค่ะ
กำลังเทขยะลงรถอยู่ครับ
พอเทเสร็จเรากำลังขึ้นรถขึ้นแล้วแล้วรถก็มาชนท้าย
แต่เห็นประกันบอกช่วยได้เต็มที่ก็ไม่เกินห้าร้อยบาท
เราก็ไม่รู้แต่ว่ามันเงินเยียวยา
ค่ารักษาผมห้าแสน

แต่ประกันก็พูดแบบได้แค่นี้ห้าร้อย
คือว่าเขาเต็มที่ให้วันไม่เกินห้าร้อยบาท

ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็สี่หมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันไม่คุ้มกับการที่ว่าเราทำงานไม่ได้อีกนาน
หมอให้พักสามเดือนก็ยังไม่รู้ว่า

ส่วนประเด็นคำพูดที่ไม่ค่อยน่ารักเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของคุณสมศักดิ์คนเจ็บ
เขาบอกว่าที่ที่มีประเด็นบอกว่าดีแค่ไหนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาทัน
เพราะถ้าไม่หักหลบอาจต้องมีคนตายในหน้าที่อันนี้
เรื่องนี้เรื่องจริงไหมเขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ซึ่งเธอก็ให้คำตอบบอกว่าเขาพูดจริง
แต่พูดประมาณว่าเขาสะดุ้งตื่นพอดีก็เลยหักหลบ
ทำให้มีคนบาดเจ็บแค่คนเดียว อืม
นี่ค่ะคือจริงแล้วคือคำพูดประโยคนี้
แล้วเธอก็บอกว่าคนขับเนี่ยก็ขอโทษกับครอบครัวของเธอแล้วค่ะ